หลังจากที่นายสุเทพเทือกสุบันอดีตแก่นำกปศ.
มีการไปโพสต์คลิปเรื่องของการต่อสู้ของกลุ่มในโซเชียล
เหมือนเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้กับรัฐบาล
แต่ว่าทางด้านของเลขาธิการสมพันธ์นักกฎหมาย
มีการยื่นเรื่องแจ้งเตือนไปยังอธิบดีอายการสำนักคดีพิเศษ
ให้เร่งฟ้องร้องเรื่องของข้อหากระบดกับแก่นำกปปศครับ
นายวิทยาแก้วพระใดอดีตแก่นำกปปศเห็นว่าการที่นายสุเทพนั้นโพสต์คลิปดังกล่าว
เพื่อส่งสัญญาณให้กับรัฐบาลเร่งปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้ง
ที่ยังไม่เห็นความชัดเจนในขณะนี้เท่านั้นนะครับ
โดยเฉพาะการปฏิรูปตำรวจที่กรปศนั้นเคยเรียกร้อง
ซึ่งในการพิจารณาของคณะกรรมการปฏิรูปด้านกระบวนการยุติธรรม
ก็ยังไม่มีหลักประกันนะครับว่าในการยกย้ายตำรวจนั้นจะไม่มีการซื้อขายตำแหน่ง
รวมไปถึงตอนนี้การทุจริตเองก็ยังไม่ลดลงนะครับ
แต่จะเลือกเดินทางใดให้กับประเทศครับ
อีกหนึ่งท่านที่ออกมาให้ความเห็นคือนายสามารถแก้วมีชัยครับอดีตสสพักเพื่อไทย
บอกว่าไม่อยากจะให้มรื้อฟื้นนำเรื่องเก่ามาตอกย้ำความแตกแยกอีก
ควรเดินหน้าช่วยแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจ โดยเฉพาะเรื่องของราคายางพาราตกต่ำมากหน่อยนะครับ
ขณะเดียวกันก็มองว่านายสุเทพอาจจะกังวลกับเรื่องของคดีความต่าง
ที่ใกล้ถึงเวลาในการพิจารณาของศาลการเคลื่อนไหวครั้งนี้ก็สามารถวิเคราะห์ได้หลายอย่างเหมือนกันครับ
และอีกคนหนึ่งที่ออกมาให้ความเห็นคือนายวิญญัติชาติมนตรีเลขาธิการสมพันธ์นักกฎหมายเพื่อสิทธิและเสรีภาพ
ก็เตรียมเข้าไปยื่นหนังสือเตือนอธิบดีอายการสำนักงานคดีพิเศษสำนักงานอายการสูงสุด
ให้เร่งส่งฟ้องแก่นนำกปศและพวกทั้งห้าสิบเอ็ดคน
ภายหลังคณะกรรมการอายการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีความเห็นสั่งฟ้อง แต่อัยการสูงสุดคนต่อๆมามีความเห็นให้มีคำสั่งยกเลิกคณะทำงานชุดดังกล่าว
แล้วก็สั่งให้คืนเรื่องไปยังสำนักงานคดีพิเศษ จึงเป็นหน้าที่ของสำนักงานคดีพิเศษที่จะต้องเร่งนำตัวผู้ต้องหานั้นส่งฟ้องศาลให้เร็วที่สุด
หากจะมีบุคคลใดจะฝ่าฝืนคำสั่งเดิมของอดีตอธิบดีอัยการคดีพิเศษสั่งฟ้องในข้อหากบฏก่อการร้ายรวมแปดข้อหากับนายสุเทพและพวกไว้
ก็ขอยืนยันนะครับว่าจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างถึงที่สุดด้วยเช่นเดียวกันครับ